ดูเหตุการณ์ที่พัทธลุงก่อนนะฮะบ้านหลังหนึ่งศึกในบ้านซะแล้วนะครับ
พ่อตากับลูกเขยนะ ยิงกันตายนะฮะ เป็นพ่อตานะครับที่ยิงลูกเขยเสียชีวิต ค่ะ นี่
เหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อวานนี้ตอนค่ำนะครับท่านผู้ชมครับ
หลังได้รับแจ้งเหตุนี่ฮะตำรวจไปตรวจสอบที่เกิดเหตุนะครับ
ตัวละครมันเยอะหน่อยนะเรื่องนี้นะแต่เอาเป็นว่ามีปืนกันทั้งคู่นะฮะ
ทุ่มเมื่อคืนนี้ตำรวจสพศรีนครินนะครับ
ไปตรวจสอบบ้านพักในพื้นที่หมู่หกตำบลบ้านนาอำเภอศรีนครินทร์จังหวัดพัทลุงนะครับ
หลังได้รับแจ้งเหตุว่ามีการยิงกันเสียชีวิตนะครับ
รถยนต์เมื่อสักครู่นี้นะฮะที่จอดอยู่ที่โรงรถข้างบ้านนะครับ
กระจกนี่แบบนี่ฮะมีร่องรอยการถูกยิงแตกนะครับ
มีปืนเก้ามมมีปลอกกระสุนปืนเก้ามมหกปลอกนะครับ
ที่ตกอยู่ในพื้นที่นะครับมีกระสุนเก้ามอมอที่ยังไม่ใช้งานอีกหนึ่งนัดด้วย
นี่ฮะแล้วก็ร่องรอยคราบเลือดต่างนะครับ
ผู้ที่เป็นเจ้าของบ้านชื่อนายเจริญพรยิ้มเที่ยง ชื่อเล่นชื่อไข่
ชาวบ้านเรียกว่าลุงไข่อายุหกสิบสองปีนะครับ
นั่งรอมอบตัวอยู่กับตำรวจนะครับโดยบอกว่าเป็นคนใช้ปืนจุด

นี่ลุงไข่นะฮะเสื้อสีฟ้ามีผ้าขาวม้าพาดบ่าอยู่นี่ฮะ
ส่วนลูกเขยของลุงไข่ที่ถูกลุงไข่ยิงเสียชีวิต ชื่อนายสุทธิพงษ์ชุมรักอายุ ยี่สิบเก้า ปี ชื่อเล่นชื่อมง
นี่ชื่อมั้งนะฮะชื่อเล่นชื่อมั้งนี่ครับ
คือนายสุธิพงศ์เนี่ยถูกยิงกระสุนเข้าหน้าอกทะลุหลังนะครับ
ตอนแรกบาดเจ็บสาหัสแล้วไปเสียชีวิตที่โรงพยาบาลเข้าไปหนึ่งนัด
มีรอยเลือดตกอยู่ที่พื้นแถวรถที่โรงจอดรถนะครับ
คุณจ๋าแจ่มสีผู้สื่อข่าวของเราวันนี้ลงพื้นที่ไปนะครับเพื่อไปดูว่ามันเกิดอะไรขึ้นนะ
บ้านหลังนี้พ่อตาถึงยิงลูกเขยจนเสียชีวิต
ได้ภาพจากกล้องวงจรปิดเมื่อวานนี้ สิบห้านาฬิกายี่สิบสามนาที
นี่คือนายสุธิพงศ์นะครับลูกเขยของบ้าน
เมื่อวานนี้ยังไปเอานกนะมาอาบน้ำตากแดด
จากนั้นก็เดินไปขึ้นคร่อมรถจักรยานยนต์
ไปชวนเพื่อนสามคนให้มาช่วยกันเก็บเสื้อผ้า
ข้าวของที่บ้านของภรรยาของเขา
มีกล้องวงจรปิดอีกตัวหนึ่งนะครับจะจับภาพตอนสิบแปดนาฬิกา

แต่นี่เป็นวงจรปิดของเพื่อนบ้านนะฮะ จะได้ยินเสียงปืนนะครับ
ที่เห็นนี่คือชาวบ้านที่อยู่บ้านใกล้บ้านหลังเกิดเหตุนะครับ
กำลังทำอาหารทำกับข้าวกันอยู่ค่ำเมื่อวาน
คือช่วงนี้เป็นช่วงที่นายสุธิพงศ์กำลังมีปากเสียงกับภรรยากำลังทะเลาะกันอยู่นะครับ
แล้วจะมีเสียงปืนดังรัวเนี่ยเจ็ดนัดด้วยกัน
ได้ยินไหมฮะนี่สุนัขก็

ควบห้าม
นี่วงจรปิดของบ้านเพื่อนบ้านนะฮะอยู่ใกล้กันนี่
ทำกับข้าวอยู่ต้องรีบเดินเข้าในบ้านก่อนไม่รู้เกิดอะไรขึ้น
เพราะนอกจากเสียงปืนรัวแล้วเนี่ย
มีเสียงคนเอะอะตะโกนโวยวายตามด้วยเสียงร้องไห้
แล้วมีเสียงรถเนี่ยขับออกไปอย่างรวดเร็ว
คือเสียงปืนยิงรัวเนี่ยคือการยิงปืนของผู้ตายนะฮะนายสุธิพงศ์นะครับทุกผู้ชมครับ
อ้าวทีนี้ก็ต้องไล่ต่อนะฮะคุณจ๋าแจ่มสีไปยังบ้านหลังเกิดเหตุนะครับ
มีรถเก๋งสีดำของผู้ตายยังจอดอยู่นะครับ
ร่องรอยกระสุนปืนเนี่ยที่ยิงใส่กระจก มีรอยกระสุนปืนอยู่หกนัดด้วยกัน
ภรรยาของลุงไข่นะครับคือนางปรีดานะอายุหกสิบเจ็ดปีนะครับ
นี่ฮะคุณป้าปรีดาซึ่งก็คือแม่ยายของผู้ตายด้วย
บอกกับคุณจ๋าแจ่มสีว่าเมื่อวานนี้มีรถกระบะคันสีเทาพร้อมกับผู้ชายสามสี่คนในรถขับมาที่บ้านก่อน
คือนายสุธิพงศ์เนี่ยเขาไปตามเพื่อนมาจะมาให้ขนข้าวขนของขนเสื้อผ้าที่บ้าน
จากนั้น นางปรีดา กับ นายเจริญหรือว่าลุงไข่ นะ พร้อมด้วย
ภรรยาของผู้ตายแล้วก็หลานอีกสองคนที่อยู่ที่บ้านนี่นะฮะ ตอนนั้น
อยู่ที่บ้านกันนะครับแล้ว ผู้ตายเนี่ยขับรถกระบะแคปอีซูซูสีเทามามาจอดที่หน้าบ้านมากับเพื่อนนะฮะ
แล้วลงมาจากรถ มาถึงเดินเข้าไปในบ้านไปหยิบปืนลูกซองยาวมาวางบนแคร่หน้าบ้าน
แล้วก็เก็บเสื้อผ้า แล้วไปอุ้มลูกคนเล็กออกมาจากบ้าน
เขามีลูกสองคนคนโตผู้ชายแปดขวบคนเล็กก็ผู้ชายอายุหนึ่งขวบสองเดือนนะฮะ
อันนี้แม่ยายบอกนะฮะ จากนั้นลูกสาวก็ตามสามีออกมาหน้าบ้าน เพื่อจะดึงลูกคนเล็กกลับ
เหมือนกับนายสุธิพงศ์เนี่ยเขามาที่บ้านเพื่อมาขนข้าวขนของจะเอาลูกไปด้วย
ก็เลยมีปากเสียงทะเลาะกัน ป้าปรีดาแกบอกแกก็เลยไปอุ้มหลานชายคนเล็กออกมาก่อนนะฮะ
ทำให้ลูกเขยเนี่ยโมโหชักปืนขึ้นมาแล้วก็กราดยิงไปทั่ว
สามีของเธอซึ่งคือพ่อตาเนี่ยนะฮะซึ่งอยู่ในบ้านก็เลยเดินออกมาแล้วก็มาถามลูกเขยบอกทำไมเวลาโมโหชอบยิงปืน
ลูกเขยก็เลยหันกระบอกปืนเนี่ยเล็งใส่พ่อตา แล้วยิงใส่พ่อตาด้วย แต่โชคดียิงไม่โดนนะฮะ
ทำให้พ่อตาเนี่ยกลับเข้าไปในบ้านแล้วก็ไปหยิบปืนจุดสามแปดมาแล้วก็เล็งยิงใส่ลูกเขยกระสุนเข้าหน้าอกไปนัดหนึ่งทะลุหลังเสียชีวิตนะฮะท่านผู้ชมครับ
นางปรีดาบอกว่าจริงแล้วคนก่อเหตุเขาก็ไม่ใช่คนใจร้อนนะแต่เป็นคนไม่ยอมคน ถ้าใครพูดจาไม่เข้าหูเขาชอบใช้ปืนเนี่ยเอามายิงเพื่อแก้ปัญหา
เพื่อระบายอารมณ์ หรือไม่ก็ทำลายข้าวของในบ้าน พัดลมประตูตู้เก็บของพังไปหลายตู้แล้ว นี่วีรกรรมของลูกเขย ค่ะ
น้ำใจมามากพอสมควรกับลูกเขยคนนี้เอาเป็นว่าขอให้จบกันไปแค่นี้ก็แล้วกัน
มันป้องกันตัวเพราะว่ามันยิงอยู่ตั้งหัวไม่กล้าไปเอาปืน
มันจะยิงตายก็ได้เพราะว่าตรงนี้ปืนบอกยาวตั้งอยู่บอกของการปืนยาว
มันเอามาตั้งตรงนี้บอกกัน กล้องมันนั้นซึ่งที่มันตื้ออยู่บอกนึง
ซึ่งต้องว่าต้องว่าผมมันไม่ป้องกันตัว หลังที่อาจจะตาย ไอ้คืนนั้น คือมันก็ป้องกันตัวเลย จ้องนัด อีไปประกันตัวเถอะเดี๋ยว
นี่ก็เป็นคำบอกเล่าต่างจากทางฝั่งพ่อตาแม่ยาย
แล้วก็ทางฝั่งภรรยาของผู้ตายที่อยู่ที่บ้านนะฮะท่านผู้ชมครับ

ตำรวจบอกว่าก็ต้องเรียกพยานแวดล้อมมาสอบปากคำนะ
เนื่องจากผู้ตายเองเขาก็ไม่สามารถมาชี้แจงอะไรได้แล้ว
วันนี้ตำรวจสพศรีนครินก็เลยเรียกเพื่อนผู้ตายที่ขับรถกระบะมาด้วยกันเมื่อวานนี้นะฮะสาม
คนนะครับที่ผู้ตายเขาชวนมาเก็บเสื้อผ้าที่บ้านเขาอะ
ที่บ้านภรรยาเขานะฮะ นี่ฮะเราก็ได้คุยกับเพื่อนของผู้ตายนะครับ
เป็นเจ้าของรถกระบะที่จะไปช่วยเพื่อนขนของนะครับ
บอกว่าเมื่อวานนี้ สุทธิพงศ์เนี่ย เขามาหา แล้วบอกให้มาช่วยขนเสื้อผ้าข้าวของที่บ้านเมียหน่อย
ก็เลยมากันทั้งหมดเนี่ยสี่คนรวมผู้ตายด้วย
ตอนที่สุธิพงศ์กำลังไปเก็บข้าวเก็บของขึ้นรถ
เมียของเขาก็เดินมากระชากตัวแล้วก็เลยมีปากเสียงทะเลาะกัน
เพราะว่านายสุธิพงศ์เนี่ยเขาไปอุ้มลูกคนเล็กมาด้วยเขาจะเอาลูกไปด้วยนะฮะ
ขณะเดียวกันเพื่อนเขาบอกว่าไอ้ข่าวที่ออกมาบอกว่าสุธิพงศ์จะเอาลูกไปด้วยเนี่ย
คือความจริงแล้วเนี่ย เขาไม่ได้จะเอาลูกคนเล็กไปด้วยนะเขาแค่ไปอุ้มลูกมานะฮะ
แต่พอเมียมากระชากตัวมาทะเลาะมีปากเสียงกันนายสุธิพงศ์ก็เลยโมโหยิงปืนไปรอบบ้าน
ทำให้พ่อตาของนายสุธิพงศ์ไปหยิบปืนจากในบ้าน แล้วก็เอามายิงใส่ลูกเขยทันทีฮะ
ขึ้นนั่งบนรถแล้วนี่ก็เมียแควนเงินหลาก
ซึ่งก็จะยังไม่ตรงกันนะเพราะว่าภรรยาของ มือยิงอะ นะบอกว่าลูกเขยเนี่ยอาละวาดยิงปืน ค่ะ
แล้วก็เล็งยิงใส่พ่อตาก่อนแต่ยิงไม่โดนอืมพ่อตาก็เลยไปหยิบปืนมายิงใส่
เข้าไปเพื่อป้องกันตัวกระสุนเข้าหน้าอกเสียชีวิตเลย แต่เพื่อนบอก ค่ะ
สุธิพงศ์เขาแค่ยิงไปรอบบ้านนะเขาไม่ได้ยิงใส่พ่อตา
พอเห็นลูกเขยยิงปืนรอบบ้านพ่อตาแหละหยิบปืนขึ้นมายิงใส่ลูกเขยเลย
เดี๋ยวต้องให้ตำรวจขยายผลต่อไปนะครับท่านผู้ชมครับภรรยาของผู้ตายนะฮะ
แล้วก็เป็นลูกสาวของผู้ก่อเหตุ
บอกว่าความจริงแล้วตัวเธอกับสามีเนี่ยไม่มีปัญหาอะไรอย่างอื่นกันเลยนะ
ยกเว้นอยู่เรื่องเดียว เรื่องเดียว
เป็นปัญหาเรื่องเครื่องตัดย่า

เออไม่รู้เขาทะเลาะกันเรื่องอะไร

มกราคมที่ผ่านมานี่เองทะเลาะกันในวันนั้นเนี่ย
สามีก็ออกจากบ้านไปเลยไม่ติดต่ออะไรกลับมาอีก
ไม่ได้เจอกันเลยจนกระทั่งเมื่อวานนี้ยี่สิบหกมกราคม
สามีกลับมาที่บ้านพาเพื่อนมาด้วย แล้วมาอุ้มลูกคนเล็ก
จะเอาลูกคนเล็กวัยหนึ่งขวบกว่าไปด้วย
พอเข้าไปทวงคืนไปดึงลูกเนี่ยนะฮะเพื่อจะเอาลูกกลับมาเนี่ยสา
แล้วชักปืนขึ้นมาจะยิงใส่เธอเธอต้องร้องห้ามสามีบอกอย่าทำอย่าทำ
สามีก็เลยเดินไป นะแล้วก็กราดยิงไปมั่วซั่วในบ้าน
จังหวะนั้นเนี่ยลูกตกลงมาจากมือสามีทำให้สามีเนี่ยโมโหขึ้นไปอีก
หาว่าเป็นเพราะว่าเธอเนี่ยจะมาแย่งลูกนะ
เป็นจังหวะที่พ่อของเธอออกมาเห็นพอดี
แล้วก็ทำให้พ่อของเธอกับสามีเธอเนี่ยดวนปืนกัน
นิสัยของสามีเธอบอกเป็นคนอารมณ์ร้อนนะ
เมื่อสองสามเดือนก่อนเนี่ยก็ยังเกิดเหตุ
กับสามีไปส่งลูกชายคนโตอายุแปดขวบที่โรงเรียน
แต่ตัวเธอเนี่ย แม่ไปถึงโรงเรียนแล้วดันลืมหยิบกระเป๋านักเรียนของลูกไปด้วย
สามีก็โมโหอีกชักปืนมาจี้หัวเธอต่อหน้าลูกที่นั่งอยู่ในรถ
เนี่ยเธอบอกเธอมักจะตกเป็นที่ระบายอารมณ์ของสามีมาตลอด
ส่วนลุงไข่นะฮะพ่อตาของผู้ตายนะครับ
ซึ่งเป็นผู้ก่อเหตุนะครับวันนี้ตำรวจก็คุมตัวออกมานะฮะจากห้องสอบสวนนะครับ
เมื่อวานก็รอมอบตัวอยู่ที่บ้านนั่นแหละไม่ได้หนีไปไหน
แต่ลุงไข่บอกไม่มีอะไรจะพูดแล้ว ให้การกับตำรวจไปหมดแล้วนะครับ
ส่วนในฝั่งของผู้ตายนะครับท่านผู้ชมครับคุณจ๋าแจ่มสีได้ไปที่บ้านของผู้ตายนะครับ
ได้คุยกับพ่อและแม่ของผู้ตายนี่ฮะคือทั้งคู่เนี่ยไม่เชื่อว่าพ่อตาเนี่ยนะ
ทางฝั่ง พ่อกับแม่ของ ลูกสะพ้ายเนี่ย จะยิงเพื่อป้องกันตัวเธอไม่เชื่อว่าพ่อตาเนี่ย
ยิงเพื่อป้องกันตัวเพราะดูจากลักษณะบาดแผลที่ลูกชายถูกยิงมันเข้าจุดสำคัญเลยนะ ค่ะ
มันเข้าหน้าอกเลย แล้วยังมีความผิดปกติอีกหลายอย่าง
อย่างเช่นกล้องวงจรปิด ที่บ้านของฝั่งลูกสะพ้ายเนี่ยมีอยู่สี่ห้าตัว
ทำไมมันถึงเสียหมด เชื่อว่าทางครอบครัวของผู้ก่อเหตุไม่ยอมพูดความจริงและปิดบังความจริงอยู่
ที่สำคัญก็คือยังมีคนใหญ่คนโตมีตำแหน่งในจังหวัด
ยื่นมือเข้ามาประกันตัวผู้ก่อเหตุด้วย
ส่วนเรื่องทางคดีนะครับลุงไข่นะฮะถูกตำรวจแจ้งข้อหา
ในขณะนี้สามข้อหาด้วยกัน คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนาเรื่องการ
ครอบครองอาวุธปืนโดยไม่ได้รับอนุญาตนะฮะแล้วก็เรื่องการยิงปืน
โดยใช่เหตุในเมืองหมู่บ้านหรือพื้นที่ชุมชนนะครับ แล้วก็
ตอนนี้ได้รับการประกันตัวไปแล้วนะฮะด้วยหลักทรัพย์เป็นวง
เงินสามแสนบาทนะครับก็ประกันตัวสู้คดีไปในระหว่างนี้